และเช่นเคยครับ เช้าวันนี้เราติดตามมุมมองและกลยุทธ์การลงทุนนะครับ
สำหรับการลงทุนในช่วงนี้ต้องติดตามปัจจัยใดบ้าง
เช้าวันนี้เราพูดคุยกันกับคุณสินทนันบุญยอดผู้อำนวยการอาวุโส

ปิดไปลบนิดไม่เยอะมากนะครับที่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสองสี่ จุด ลบนิดหน่อยนะครับ
ก็ว่าจริงปัจจัยเนี่ยไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวทั่วโลกก็เหมือนกัน

มันไม่มีเหตุการณ์อะไรนะครับ ก็อาจจะต้องรอวันนี้มั้ง

ซึ่งอัตราดอกเบี้ยเนี่ยที่กำลังพูดถึงกันเนี่ยนะครับที่ว่าจะขึ้นขึ้นเนี่ย
นะครับเขาบอกว่าอาจจะขึ้นต้องขึ้นแน่
ใช่คือเขาบอกว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยในช่วงเดือนธันวานี้
แต่ก็บอกว่าประเด็นสำคัญที่มีการพูดถึงก็คือ
เรื่องของการที่จะหยุดในการที่จะเข้าซื้อพันธบัตร
ที่เคยเข้ามาแทรกแซงซื้อไว้เมื่อตอนที่เกิด วิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ที่อเมริกา
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เขาซื้อไว้ตอนนี้เขาจะเริ่มหยุดซื้อ

ดังนั้นเนี่ยก็จะอาจจะทำให้ตัวตัวเงินเนี่ย
ก็คือพูดง่ายว่าการดูดซับสภาพคล่องของทางการเนี่ยก็จะกลับมา
แบงค์ชาติก็จะเริ่มดูดสภาพคล่องของเงินดอลลาร์กลับมา
นั้นก็เลยทำให้ดอกเบี้ยทิศทางอัตราผลตอบแทน
ของพันธบัตรระยะยาวของอเมริกาเนี่ยโดยเฉพาะตัว สามสิบ ปีเนี่ยนะ

แต่เขาบอกว่าอาจจะขึ้นได้อย่างเขาบอกว่าไกลสุดอาจจะแค่

ถูกต้อง แต่วันนี้เองเนี่ยต้องบอกว่า นะครับ
ก็คือจะประชุมกันในวันนี้แหละนะครับ
ก็คาดการณ์ว่าน่าจะมีการขยับขึ้น

เพราะว่าเศรษฐกิจของแคนาดากับของของอเมริกา

ดังนั้นเมื่ออเมริกาขยับขึ้นอย่าง สองสาม ครั้งที่ผ่านมาแล้วเนี่ย

เพราะไม่งั้นเนี่ยเศรษฐกิจจะมีการเหลื่อมล้ำ

นะครับ นะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ทางดัชนีดาวโจนส์
ก็บวกอยู่นิดหน่อยนะครับประมาณ ศูนย์จุดห้าห้า เองนะ

ส่วน แนสแดก นะครับก็บวกไป สิบหก จุด

บอกว่ามีข่าวเรื่องของที่อีเมลของคุณทรัมป์นั่นแหละนะครับ
ก็คือเป็นลูกชายคนโตของคุณทรัมป์เนี่ยออกมานู่นนี่นั่นนะครับโอเค
สุดท้ายก็ขยับกลับขึ้นมาได้นะ

ลบไปเยอะค่อนข้างเยอะเหมือนกันประมาณ สี่สิบ จุด
เพราะว่าอังกฤษนี่ตอนนี้กำลังมีปัญหา
เพราะว่าระหว่างอังกฤษกับยุโรปกำลังเริ่มมีปัญหากันแล้ว
คนหนึ่งจะขึ้นดอกเบี้ยคนหนึ่งบอกยังขึ้นไม่ได้

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยถ้าถ้าเกิดมีการขยับขึ้นมานิดนึงเนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าจะมีปัญหาอย่างมากเลย

ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้เกิดการชะลอตัว
ในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจของอังกฤษอย่างแน่นอน
เพราะฉะนั้นอังกฤษก็เลยอ่อนค่าลงไป
นะครับก็ลบไป แปดจุดเก้า จุดนิดเดียว
เพราะว่าคนที่กระทบเยอะสุดน่าจะเป็นทางอังกฤษ

ก็อ่อนเมื่อเทียบกับค่าเงินยูโรเยอะมากเมื่อคืนนี้ นะครับ
ทางฝั่งประเทศจีนเหมือนกันนะครับลบนิดหน่อย
ประมาณลบหนึ่งจุดเองไม่เยอะมากนะครับ
ส่วนฟิลิปปินส์กับอินโดนะครับ
เมื่อวานนี้ก็บวกได้นิดหน่อยเหมือนกัน

ส่วนเช้านี้นี่นิกเกอิเปิดมานี่ลบไป หกสิบกว่าจุดนะ อืม อ่าเพราะว่าค่าเงินเยนเนี่ยแข็งค่าลงมาเยอะเลย จากเมื่อวันก่อนขึ้นไป test ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ด เยน อืม

มาอยู่ในต่ำกว่า ร้อยสิบสี่ เพราะตอนนี้ถ้าเกิดใครจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนี่ต่ำสามสิบแล้วนะ อัตราแลกเปลี่ยนนะครับต่อเงินบาท
เรายังเน้นแบบเดิมนะสามารถยังซื้อเพื่อเที่ยวได้
ได้ข่าวว่าเพิ่งกลับจากญี่ปุ่น เป็นไงบ้าง โอ้โห
เจอแต่คนไทย เยอะมากนะครับ

แข็งค่าเมื่อเทียบกับประเทศต่างๆ
เราก็จะเห็นว่าคนก็จะหันกลับไปเที่ยวในประเทศนั้น
เพราะว่าจะทำให้เรามีพลังในการจับจ่ายใช้สอยได้มากขึ้น

อย่างตอนนี้ญี่ปุ่นคนไปเที่ยวเยอะ
ตัวนี้ตัวการบริโภคก็จะดีกับนักท่องเที่ยว
ใช่ แต่ว่าประเด็นต่อไปก็คือที่ญี่ปุ่นที่เราเคยคุยกันนะ
ว่าจริงๆแล้วญี่ปุ่นจะต้องมีการปรับขึ้นแวต
แต่ตอนนี้เนี่ยก็ไม่กล้าให้ค่าปรับเหมือนกัน
เพราะว่าถ้าปรับก็กลัวจะไม่มีใครไปแล้วจะไม่มีใครซื้อของ
นะครับแล้วก็การการบริโภคของภายในประเทศเองเนี่ยก็จะชะลอตัวไปด้วย
ไม่กล้าปรับนะครับ นอกจากผมไปญี่ปุ่นนะพี่ทศไปเกาหลีเป็นไง ครับ
ก็บอกว่าได้มีโอกาสไปเกาหลีนะครับ ไปเป็นสักขีพยาน
ในเรื่องของตัวโปรแกรมเทรดใช่ไหมใช่ไหม คุณเนท ใช่
ซึ่งผมเข้าใจว่าคุณเนทเนี่ยก็เป็นคนดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับไป
ก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่าภูมิใจที่บล.บัวหลวงเนี่ยเลือก
ซึ่งผมก็เชื่อว่าในอนาคตบล.บัวหลวงเราก็น่าจะมี
แพลตฟอร์มอะไรใหม่ๆ ที่จะช่วยให้นักลงทุนเนี่ย
สามารถ วางแผนในการลงทุนได้อีกเยอะเลย
ใช่นะครับเอาแล้วคนจับจ่ายใช้สอยที่เกาหลีเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าวันนี้เนี่ยตัวสินค้าราคาต่างๆในเกาหลีเนี่ยสูงขึ้นมาก
ค่าครองชีพสูงขึ้น แต่รายได้ของคนเกาหลีเนี่ยไม่สูง
นะครับแล้วก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าคนเกาหลีใต้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
คนทำงานไม่ได้เป็นพนักงานที่เป็นพนักงานประจำนะ
ส่วนใหญ่เป็นพนักงานที่เขาเรียกว่าชั่วคราวหรือเป็นอัตราจ้าง
ซึ่งก็จะได้เป็นรายชั่วโมงนะครับก็กำลังมีการประท้วงประท้วงกันอยู่นิดหน่อย
กลับมาสู่บ้านเรานะครับตอนนี้ตัวเลขการจับจ่ายใช้สอย
ตัวเลขตัวนี้ของไทยเนี่ยค่อนข้างไม่ดีนะครับก็คือไม่โต
นะครับค่อนข้างไม่ โต ใช่ที่ สำคัญไม่โตก็เพราะอะไรล่ะเนี่ยสไลด์โชว์คุณดูสิ
โชว์สไลด์แรกเลยนะครับ เพราะคนไทยนี่ตอนนี้นี่เป็นตัวเลขที่
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาพูดกันเลยนะครับ
ก็คือเป็นหนี้เร็วเป็นหนี้นานและเป็นหนี้มูลค่ามาก
ใช่ นะครับจากสไลด์แรกที่เอาให้ดูนะครับ
เราจะมีกลุ่มของที่แยกออกมาก็คือกลุ่มที่เป็นของธนาคารพาณิชย์

ธนาคารพาณิชย์ก็คือสีสีฟ้าๆสีน้ำเงิน ใช่ไหมสีฟ้า นะครับ

ครับผม เริ่มเติบโตขึ้นนะครับ
ตั้งแต่ต้นปีนี่โอ้โหลดลงนิดเดียวเองนะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบกว่าล้าน
ใช่ก็แสดงว่าคนเป็นหนี้เยอะมากนะครับ

อีกยอดอีกอันหนึงเป็นสไลด์เรื่องของยอดการใช้จ่ายผ่านบัตร เออ อ่า
กลับมาดูสิไอ้เส้นสีฟ้าๆเนี่ยคือคือเส้นของแบงก์

คนที่ถือบัตรเครดิตของธนาคารหรือหรือ
หรือแบงค์เนี่ยเอาไว้สำหรับใช้จ่าย

การคำนวณมูลค่าหนี้เนี่ยเอามาจากไหน

ใช่แล้วสิ่งที่แบงค์ชาติออกมากำกับ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าจำกันได้นะครับ

จะให้มีวงเงินไม่เกิน หนึ่งจุดห้า เท่า

ที่จะต้องจับตาดูว่าต้องติดตามนะว่ากระทบยังไงใช่ไหม
พี่ ทศ นะครับครบถ้วนนะครับอืมนะครับนะ
ขอส่งคืนให้คุณคิงที่ห้องส่งเลย

คุณผู้ชมก็ติดตามได้เป็นประจำนะครับ
หรือว่าดูย้อนหลังผ่านทางยูทูปก็ได้
แล้วก็เว็บไซต์ของไทยรัฐทีวีนะครับ